คุณผู้ชมค่ะที่นครศรีธรรมราชค่ะมีผู้ชายคนนึงเสพยา
เสพยาจนเกินขนาดแล้วก็คลุ้มคลั่งโวยวายเสียงดังเดินวนไปวนมาอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามจะเกลี้ยกล่อมนะคะ
เลยได้เลยได้เลยเลยเลยว่าตุ้มเล่นเหลานะ ในบ้าน
มาอย่างนั้นนี่นี่เออ แล้วก็นั่นนี่ นั่นอะไรเป็นอะไร
ผู้ชายที่
ไปวนมาอยู่หน้าบ้านแล้วก็พูดจาเสียงดังโวยวายแต่จับ
ใจความไม่ได้นะคะว่าเขาพูดว่าอะไร แม่ของในบาสและญาติญาติก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงแต่ไม่สำเร็จ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมาที่อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งก็อยู่ห่างจากบ้านที่ชายคลุ้มคลั่งเอามีดแทงคอตำรวจจนเสียชีวิตเมื่อคืน
ตำรวจลงพื้นที่ไปช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม คือต้องไปถามแหละว่าผู้ก่อเหตุต้องการอะไร ครับ
อยากได้อะไรไหมเดี๋ยวจะช่วยนะคือต้องแบบพยายามใจเย็นแล้วเกลี้ยกล่อมเขาใช่ไหมคะ
ในบาสบอกว่า จะไปบ้านญาติที่ตำบลเสาธงอำเภอร่อนพิบูรณ์
แต่แม่ไม่ให้ไป แล้วในบาสก็เดินหายเข้าไปในขนำที่อยู่ข้างบ้าน
แม่ในบัสบอกว่าลูกชายเสพยาหนักมากถึงขั้นเป็นผู้ป่วยจิตเวชเลยนะคะ
ตอนนี้ต้องกินยารักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทอยู่แต่ว่าระยะหลังๆในบาสไม่ยอมกินยา
แค่ไม่ยอมกินยาอย่างเดียวก็แย่แล้วเนาะเพราะว่าอาการแบบนี้ต้องกินยาต่อเนื่อง
แอบเสพยาบ้าอีกค่ะ เสพยาบ้าซ้ำเข้าไปอีกไม่ยอมหลับยอมนอนสุดท้ายคลุ้มคลั่งอาละวาด หนักเข้าไปใหญ่
คือแม่ก็กลัวว่าลูกชายจะก่อเหตุเหมือนแบบเอามีดแทงตำรวจเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันเพิ่งเกิดเหตุไปเลย
แม่เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุดีกว่า แต่ก็เจรจาไปเจรจามาในบัสก็ดูเหมือนสงบลงนะคะ
ยอมให้แม่พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการทางประสาทต่อ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่า แหมฝากเจ้าหน้าที่หน่อยได้ไหม อำเภอร่อนพิบูลเนี่ย ยาเสพติดระบาดหนักมากเลย
ชาวบ้านในพื้นที่เขารู้กันหมดไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่รู้ไหม ไม่แน่ใจว่าตำรวจพอจะรู้ไหม
ฝากให้เข้มงวดกวดขันหน่อยอยากให้หมดไปจากพื้นที่สักทีเพราะทุกวันนี้ชาวบ้านบอกว่าอยู่กันอย่างหวาดผวาค่ะ
น่ากลัวนะครับส่วนเหตุการณ์ที่ พี่มิ้วบอกว่าที่ไปแทงคอตำรวจนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราจะเกาะติดและเดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบนะครับ อืม